เพราะว่าสุนัขมันไปกัดไก่ชนของเขาจนตาย

ก็เอาปืนมายิงยิงจนสุนัขเนี่ยค่ะ
คือขาเนี่ยมันหัก
เนื้อมันเน่าไปเลยค่ะคุณผู้ชม

ลงพื้นที่ไปที่บ้านเจ้าของสุนัขก่อน
บ้านหลังนี้ไปเจอกับนางศรีนภา

แล้วก็เจอกับนายเทิดพากร
สัตยประกอบอายุหกสิบปี
อยู่ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ

เจ็ดสิบกว่าตัวนะมีแมวอีกสี่สิบกว่าตัวคือบ้านนี้พื้นที่เขาใหญ่มากค่ะคุณผู้ชม
ก็มีรั้วรอบขอบชิดแต่ที่ให้ดูขาเนี่ยเห็นไหมพอเขาดึงขาให้นักข่าวแล้ว
พอปล่อยขาคือเหมือนกับ ขามันห้อยลงมาแบบนี้เพราะว่ามันขาหัก คือขามันห้อย
หมาตัวนี้ค่ะมันเป็นสุนัขพันธ์ไทย
โดนยิงสามขาเลยนะคะขาซ้ายหน้าข้างหนึ่งขาหลังสองข้าง
แล้วก็มีรอยกระสุนเป็นแผลหลายจุด
แต่ที่หนักที่สุดเนี่ยคือขาซ้ายหลังที่บอกว่าขาหักเนี่ยนะ
เจ้าของสุนัขเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันที่เกิดเหตุคือวันที่เจ็ดสิงหาคม
ตอนเย็นเนี่ยลูกน้องที่บริษัทก็มาบอกบอกว่าเนี่ย
อ่วงเพื่อนบ้านมายิงสุนัขที่หน้าบริษัท
เพราะว่าสุนัขของเรามันไปกัดไก่ของเขา
วันนั้นเขาตามหาตัวสุนัขที่ที่ยิงไม่เจอนะ
วันที่ลูกน้องมาบอกแต่พอวันรุ่งขึ้น
เจ้าสุนัขตัวที่โดนยิงมันเลือดออกเยอะคุณผู้ชม
ไปนอนอยู่แล้วก็เลือดไหลอยู่ที่ป่าทางเข้าบริษัทนะคะ
พอเจ้าของเขาเห็นเขาก็รีบนำตัวน้องหมาไปรักษา
สัตวแพทย์ก็บอกนะบอกว่าเนี่ยขาเนี่ยมันกระดูกหัก
เนื้อเริ่มเน่าแล้วเพราะว่าโดนกระสุนยิง
เพราะฉะนั้นจะต้องตัดขาทิ้งอันนี้สัตวแพทย์บอกเลยนะคะ
ส่วนสุนัขที่ออกไปเนี่ยน่าจะมาจากการที่มีลูกค้ามาขอซื้อของจากที่บ้าน
มันเป็นช่วงจังหวะที่เปิดประตูค่ะคุณผู้ชม
แล้วสุนัขก็อาจจะออกไปช่วงนั้นแล้วก็คงไปกัดไก่ไปกินไก่จริง

แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทางเจ้าของสุนัขคือนางศรีนภาเนี่ยบอกว่า
ชดใช้ค่าเสียหายให้ตลอดเลย
มารอบนี้ถึงกลับมายิงสุนัขหน้าบริษัท
นายคนนี้ก็เคยมายิงสุนัขตายไปแล้วตัวหนึ่ง

คือเคยบอกกับคนยิงบอกว่าถ้าเกิดว่าเห็นหมาเข้าไปกัดไก่ในบ้าน
ยิงได้เลยแต่รอบนี้ทำไมต้องมายิงถึงที่หน้าบริษัทเลย
ก็เลยทนไม่ได้ทีนี้ก็ต้องไปแจ้งความ
ที่โรงพักที่สพสะบัวเอาไว้แล้วนะคะ
ส่วนทางด้านคนที่ก่อเหตุคนยิงสุนัขบ้าง
นายคำพันธ์ศรีโสมค่ะอายุห้าสิบหกปี
ก็บอกนะผมยิงจริงผมใช้อาวุธปืนยิงจริง
ผมโมโหก็ในเมื่อหมาคุณมันมากัดไก่ชนของผม
คือไก่ชนเนี่ยหลานผมฝากไว้แล้วโดนกัดจนตาย
ทั้งที่ผมเนี่ยเอาสุ่มไก่คุมเอาสุ่มไก่คอบเอาไว้เอาผ้าคลุมคลุมเอาไว้แล้ว

ยังมากัดอะแล้วก็ไก่ชนตัวที่ตายเนี่ยมันเป็นไก่ดีด้วย
ราคาหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ใช่โอ้โหไก่ตัวแพงไว้นะฮะ
กัดไก่ชนผมอย่างเดียวนะเห็นลูกเจี๊ยบไหมกัดลูกเจี๊ยบไปอีกสิบสามตัวในเล้าเนี่ยเหลือแต่แม่ไก่หนึ่งตัวแล้วก็ลูกเจี๊ยบอีกหนึ่งตัวคือที่คุณผู้ชมเห็นเดินเดินอยู่เหลืออยู่แค่นั้นที่เหลือคือไปหมดเลยค่ะตายหมดเลยครับ เนี่ยพี่เขาพาผู้สื่อข่าวไปชี้ให้ดูจุดที่สุนัขมันเข้ามากัดนะ พี่เขาก็ยังโมโหอยู่เลยนะ ใช่ โมโหแล้วบอกว่ารอบนี้ที่เกิดขึ้นน่ะมันไม่ใช่ครั้งแรกก่อนหน้านี้ก็มากัดไก่สี่ห้ารอบแล้วอะเอาไก่ไปให้เขาดู
แม้ว่าทางเจ้าของสุนัขจะจ่ายเงินค่าเสียหายให้เนี่ยแต่ผมก็ไม่รับนะ
ผมอยากให้เขาดูแลหมาที่เขาเลี้ยงไว้ให้ดีหน่อยอย่าปล่อยให้มากัดไก่ผมแบบนี้

เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
นายคำพันธ์คนที่ยิงเนี่ยเขาก็ยอมรับนะ
ว่ายิงจริงแต่ว่าไม่ได้เป็นเหตุซึ่งหน้า
เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อหากับนายคำพันธ์
แล้วก็ให้เข้ามอบตัวถ้าเกิดไม่มอบตัว
เนี่ยเดี๋ยวจะมีหมายเรียกหมายจับออกมาต่อไปนะคะ ครับ